คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเพิ่งจะเล่ากันไปนะ
สำหรับแม่คนนี้ที่มีแต่ให้พี่เอสุภาชัยค่ะควักเงินของตัวเองเนี่ย
เช่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงหนึ่งปีให้กับตั๊กกะแตนโชลดาที่เขาบอกว่าเป็นลูกสาว
คุณผู้ชมค่ะทำเอาน้ำตาแตกทั้งแม่ทั้งลูกเลยคุณ
เห็นแบบนี้นะคิดว่าพี่เอเนี่ยเปย์จัดหนักแล้วแต่ยังจ้ะยังน้อยไปยังไม่หมด
เพราะมีอีกหนึ่งคนที่พี่เอเนี่ยยอมเปย์แบบหมดหน้าตักนั่นก็คือนี่เลยจ้ะ
แม่อ้ำพัชราภาน้องรัก พี่เอยอมเปย์หรือโดนจก
ทุกอย่างแหละถึงจะโดนจกโดนอะไรก็ตามนะคุณผู้ชมนะ
ขึ้นชื่อว่าน้องอ้ำเนี่ยพี่เอยอมทุกอย่าง
ไหนจะโดนไถเงินทีละเป็นหมื่นเป็นแสนพันสองพันไม่อ้ำไม่เอานะ
อย่างน้อยต้องมีหมื่นหรือบางทีแบบหลักแสนแม้จะมีบ่นออกสื่ออยู่บ้างค่ะ
แต่พี่เอก็ยอมน้องอ้ำแต่โดยดีไหนจะเทศกาลวันสำคัญอย่างเช่นวันเกิด
ก็ซื้ออะไรจ๊ะกระเป๋าแบรนด์หรูคุณผู้ชมค่ะใบละเป็นแสนเป็นล้าน
ก็ซื้อให้น้องสาวคนนี้มาแล้ว ล่าสุดทุ่มทุนสร้างมากค่ะแม่ค่ะ
กำไรข้อมือแบนหรูคาเทีย มอบให้กับน้องสาวสุดที่รักที่ทำถึง
ทำให้พี่อ้ำเนี่ยถึงกับกรี๊ดแตกเลยคือพี่อ้ำเนี่ยไม่คิดว่าพี่เอจะซื้อให้จริง
งานนี้พี่เอประกาศผ่านสื่อนะคะว่าไม่ได้เปย์แค่หนุ่มนะคะ
สาวพี่เอก็พร้อมเปย์และยังแอบแซวน้องสาวด้วยว่าห้ามเอาไปขายเด็ดขาด
เพราะพี่เอเนี่ยสลักชื่อไว้ที่กล่องแล้วนะคะ เอ ยู เอ็ม ใช่ไหม เออค่ะ ค่ะ
พี่เอกับพี่อ้ำอะค่ะอยู่กันมา ยี่สิบห้า ปีเต็มๆอย่างเนี้ย
กับที่พี่อ้ำทำให้เป็นเอสุภาชัยทุกวันนี้ซึ่งมูลค่าแบบพี่เอรู้สึกว่ามันมากกว่านั้น
แล้วก็พี่เอก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรามายี่สิบห้าปีกับกำไรวงหนึ่งอย่างนี้
เราซื้อให้เขาอย่างนี้พี่เอก็ว่ามันสมควรอย่างนี้ค่ะ
พี่อ้ำอะหัวการค้าตลอดเลยพี่เอก็สลักชื่อที่กล่องใช่บอกค่ะว่าอ้ำ
แกก็บอกว่าเนี่ยฉันไปขายต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ยพี่เอก็เลยแซวว่าเนี่ย
หลานฉันก็มีเป็นหลานสาวด้วยเดี๋ยวให้หลานได้นะถ้าพี่อ้ำเบื่อแล้ว
วันนั้นไม่ไถค่ะเพราะว่าไถสร้อยเดี๋ยวค่ะแต่พี่ว่าครั้งหน้าถ้าเจอน่าจะไถต่อ น่าจะไถต่อ พี่เอค่ะ พลอยพิมรจิตนะคะฝากเนื้อฝาก ค่ะ